มันมีคนไปถ่ายคลิปหนึ่งมา
มีชายไทยไปเปิดสำนักทรงที่สิงคโปร์
แล้วก็มีผู้หญิงเนี่ยแห่ไปทำเสน่ห์กับสำนักส่งที่นี่

ช่วงนี้รู้สึกว่าเรื่องเครื่องลางของขลังทำเสน่ห์อะไรเนี่ยมันฮิตมากเลย

แต่อยู่สิงคโปร์คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงฮะหน้าตาของตำหนักเนี่ยนะครับ

นี่คือ นี่เดี๋ยว

ผู้หญิงคนนี้กำลังกำลังถูกร่ายมนต์ทำเสน่ห์ นะฮะ นี่ ไม่แล้ว แล้วคือ

นั่งท่านี้เหรอคะแล้วอะไรวางอยู่ตรงกลาง
อนุญาตเบอร์นิดนึงนะคือผู้หญิงคนนี้นะสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีดำคุณผู้ชม
ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพอาจจะเนี่ยฮะมันโป๊ไปหน่อย
คือกำลังประกอบพิธีเสริมเสน่ห์อยู่
มีสายสินโยงจากร่างของร่างทรงมา

แล้วก็มีประหลัดขิกขนาดใหญ่วางอยู่ที่หน้าขาของผู้หญิงด้วย
คือประหลัดขีกเอาที่เราเซ็นเซอร์นี่เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเราไม่ได้
เซ็นเซอร์ประหลัดขิกนะเราเซ็นเซอร์กางเกงขาสั้น

มีประหลัดขิกวางอยู่นะฮะ
ก็ชายที่เป็นอาจารย์ในพิธีเนี่ย
บริกรรมคาถาอยู่บนแท่นสูงระหว่างบริกรรมคาถาเอง
ผู้หญิงคนนี้ก็ทำไมตัวสั่นจังเลย

ก่อนจะหงายเงิบนอนไปแล้วก็ส่งเสียงร้องควนคลางเหมือน
ไม่รู้ไปรู้สึกยังไงโดนอะไรหรือเจ็บปวดอะไรยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอาจารย์ต้อมน้อยเนี่ย
ก็ให้รายละเอียดเป็นภาษาจีนบอกว่า
อาจารย์ต้อมน้อยเนี่ยทำพิธีศักยันต์เสริมเสน่ห์เสริมมหาเสน่ห์
ดูดเพศตรงข้ามแล้วก็เรื่องของโชคลาภ
ถ้าใครเคยไปก็จะรู้ว่าย่านนี้เป็นย่านของคนอินเดียอยู่เยอะ
ใช่คนอยู่เยอะมากแล้วก็คนก็อยู่กันพลุกพลาดเลยล่ะ

ถึงสี่ทุ่มเลยเปิดทั้งวันแหละก็ว่าได้

พบว่าอาจารย์ต้อมน้อยเนี่ย
เป็นร่างฤษีเทวนาคา
ตั้งสำนักอยู่ที่บ้านไผ่งามที่กรสินที่เมืองไทยก็มี
มีลูกศิษย์ลูกหานับถือจำนวนมากทั้งผู้หญิงผู้ชาย
นอกจากในประเทศแล้วก็มีสาขาในต่างประเทศทั้งที่จีนแล้วก็สิงคโปร์ที่เป็นคลิปเป็นข่าว

ก็มีทั้งชาวสิงคโปร์ชาวจีนเป็นลูกศิษย์นิยมไปทำพิธีกันเยอะ
ผู้ชายก็ชอบไปศักยันต์ครอบครูด้วยหัวโขดต่าง
ผู้หญิงก็ชอบไปทำเสน่ห์ด้วยพิธีต่าง
การศักยันต์ที่หลังบ้างหรือว่าต้นขาบ้าง
ทองที่หน้าส่วนใหญ่ก็ทำพิธีก็ต้องมีเสียงกระดิ่งดังแบบนี้แหละนะฮะ
ทั้งนี้หลายคนก็เห็นคลิปแล้วก็อยากให้หน่วยงานตรวจสอบว่า
พิธีกรรมแบบนี้มันถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่า
เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เข้าไปทำพิธีล้วนเป็นผู้หญิงที่นุ่งน้อยห่มน้อยแบบนี้
แล้วก็มันจะผิดจากพิธีที่เรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
ที่ต้องแต่งตัวที่มันสุขุมเรียบร้อยแบบมิดชิดหน่อย
คืออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันเป็นไปตามลูกค้าหรือเปล่า เพราะว่าเสื้อผ้าการแต่งกายเนี่ยมันคือลูกค้าเป็นคนแต่งเข้า
ไปมันอาจจะไม่ได้มีกฎห้ามว่าต้องแต่งตัวเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ใช่คนไทยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มองว่ามันจำเป็นต้องใส่แต่งตัวไม่ชิดหรืออะไรยังไงคืออันนี้มันก็ต้อง ไม่รู้เหมือน
กันว่ามันผิดกฎหมายข้อไหนไหมนะคะอวดอ้างอุตริหรือว่าอะไรหรือเปล่า
มันก็เป็นของทางพุทธอะ ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นลูกศิษย์เขายินยอมเขาเขาพร้อมจะทำมันก็เอาความไม่ได้ใช่ไหมฮะ